เรื่องนี้ต้องเตือนภัยคุณผู้หญิงครับให้ระมัดระวังแล้วก็ดูให้ดี
เพราะว่าที่อุดรธานีมีข่าวบอกว่าจะมีแก๊งพ่อสื่อแม่สื่อ
มาตระเวนหาผู้หญิงไปแต่งงานกับหนุ่มคนจีน

แต่ถ้าหากว่าไปอยู่ที่เมืองจีนแล้วทำตามข้อตกลงไม่ได้
บางคนเขาร้องเรียนบอกว่าโดนซ้อมโดนทำร้ายเกือบตายนะฮะ

ต้องหนีกลับเมืองไทยอย่างสะบักสบอมและเจ็บช้ำกว่านั้น
เพราะมีบางคนบอกว่าได้ข้อมูล ว่าคนจีนเขาจ่ายเงินหนึ่งล้าน

แต่ทำไมเงินมาตกถึงผู้หญิงไทยแค่หนึ่งแสน
เออมันหายไปไหนตั้งโอ้โห
เก้าแสนส่วน ต่าง ใครอมเงินส่วนนั้นเอาไว้ ใช่ ค่ะ
เหตุการณ์นี้ครับถูกเปิดเผยโดยผู้เสียหาย
มีผู้หญิงสามคนที่เขาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
แต่ว่าอยากให้มิ้นและคุณผู้ชมลองฟังให้ครบทุกคน
เพราะว่าแต่ละคนเจอมาค่อนข้างจะต่างกัน
คนแรกอายุ สามสิบเอ็ด ปีเป็นผู้หญิง
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเธอเคยแต่งงานมาแล้ว
แต่ว่าแยกทางกับสามีแล้วมีลูกติดสองคน
เธอเนี่ยทำหมันแล้วด้วย
ช่วงเดือนสิงหาคมปีหกสองย้อนกลับไปประมาณสี่ปีที่แล้ว

มีเพื่อนแนะนำให้รู้จักกับแม่สื่อ
แม่สื่อเนี่ยเป็นผู้หญิงชาวไทย
แล้วก็แนะนำให้เธอแต่งงานกับผู้ชายชาวจีน บอกว่าจะได้สินสอดหนึ่งแสนโอ้โหสี่ปีก่อนหนึ่งแสนนี่ก็ไม่น้อยนะ ค่ะ

บอกว่ากฎของการแต่งงานเพื่อจะให้ได้เงินหนึ่งแสน
ดูกฎกติกาตามหน้าจอครับ

หลังแต่งงานต้องย้ายไปอยู่กับฝ่ายชายที่เมืองจีนนะ
ภายในหกเดือนคุณต้องมีลูกให้กับเขานะ
และถ้าเมื่อไหร่คุณถูกทำร้ายร่างกาย
คุณกลับเมืองไทยได้เลยนี่คือกฎกติกาเบื้องต้น
ถ้าทำได้ตามนี้เอาไปเลยสินสอดหนึ่งแสนบาท
พอครบหกเดือนเธอบอกว่ายังไงรู้ไหมครับ
สารภาพกับฝ่ายชายว่าเธอเคยมีลูกและทำหมันมาแล้ว
พอฝ่ายชายรู้ความจริงโกรธมาก
เขาบอกว่าเขาจ่ายเงินให้แม่สื่อไปหนึ่งล้านเพื่อจะหาคนมามีลูก
ให้เขาจะได้มีทายาทสืบสกุล หลังจากนั้นเธอถูกทำร้ายร่าง
กายถูกทุบตีกักขังในบ้านนานกว่าสามปีอยู่อย่างทุกข์ทรมานเลย
ไปร้องเรียนให้กงสุลไทยที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยช่วยเหลือ จนกระทั่ง
มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยครับปีนี้นะฮะถึงกลับมาเมืองไทย
งงมากเพราะเธอบอกว่าเธอเคยบอกข้อจำกัดที่เธอเคยมี
ครอบครัวมีลูกติดสองคนแล้วก็ทำหมันไปแล้วบอกกับแม่สื่อไป
แล้วด้วยนะแต่แม่สื่อบอกกับเธอว่า เก็บเรื่องนี้ไว้เงียบค่ะ
เงียบไม่ต้องบอกใครอย่าให้ฝ่ายชายเขารู้ไปอยู่ก่อนเดี๋ยว
เดือนแป๊บเดียวก็ได้กลับแต่สุดท้ายกว่าจะได้กลับโอ้โหสามปี
ผ่านไปนะครับที่อยู่อย่างทุกข์ทรมานพอฝ่ายชายเขารู้ความ
จริงแล้วเธอถูกซ้อมอย่างกับกระสอบทรายลองฟังเพิ่มเติมครับ
เขาบอกว่าจะให้ไปแต่งงานกับผู้ชายจีน เพื่อที่จะไปมี
ลูกให้กับเขา ก็ให้ค่าสินสอดหนึ่งแสนบาท มันมีสัญญาว่าหกเดือน
ถ้ามีลูกให้เขาไม่ได้ก็คือกลับมาจะส่งกลับมาหรือถ้าภายใน
เดือนมีการทำร้ายร่างกายทุบตีเกิดขึ้นก็จะส่งกลับมาบอก
กับทางแม่สื่อค่ะว่าหนูไม่มีลูกให้เขาแล้วนะพี่ มีลูกให้เขา
ไม่ได้แม่สื่อก็บอกว่าไม่เป็นไรไปก่อนแล้วค่อยแก้ปัญหากัน
ทีหลังก็พอเขารู้ว่ามีลูกให้ไม่ได้เขาก็ทำร้ายร่างกายมา
ตลอดโดนยึดโทรศัพท์มือถือยึดเอกสารทุกอย่างค่ะติดต่อครอบครัว
ไม่ได้มาสามปีอะค่ะ ไม่ใช่แค่ หก เดือนนะครับที่เธอบอก สาม ปีที่ใช้
ชีวิตอย่างทรมานทั้งที่เธอบอกกับแม่สื่อปรึกษาแล้วนะว่า
เธอเนี่ย มีลูกไม่ ได้แล้วนะ ทำหมัน ไปแล้ว แต่ สุดท้าย แม่สื่อเพื่อที่จะ ไปมี ลูกให้กับ เขา ก็ให้ค่า สินสอดหนึ่งแสนบาท
บอกว่ายังไม่ต้องบอกใคร แล้วพอฝ่ายชายเขารู้ความจริงสิ่ง
ที่เธอเจอคือมันโหดร้ายมากครับ

เรื่องนี้พอเป็นข่าวมาแรกเนี่ยครับคุณผู้ชมละมินครับ

นี่จะเป็นขบวนการหลอกหญิงไทยไปแต่งงานหรือเปล่า
จะเกี่ยวข้องไหมกับการค้ามนุษย์
หรือต้องการที่จะมีการอุ้มบุญอะไรแบบไม่ถูกกฎหมายไหม
หรือยังไงคนคิดไปต่างนานาเยอะมากครับ

อีกหนึ่งคนเป็นผู้หญิงเหมือนกันครับอายุ
แล้วก็เป็นเพื่อนที่แต่งงานกับคนจีนในวันเดียวกันเลย

เอารูปในโทรศัพท์มาให้ดู
บอกว่าตอนนั้นไปเที่ยวคาราโอเกะกับหนุ่มชาวจีน

มีผู้หญิงไทยสามคนหนุ่มจีนอีกสามคน
ก็จับแมชกันสามคู่พอดี
ผู้เสียหายคนที่สองคนนี้ครับเล่าให้ฟัง
บอกว่ามีแม่สื่อมีพ่อสื่อมาแนะนำชักชวนให้แต่งงาน
สิ่งที่ตรงกันก็คือได้สินสอดหนึ่งแสน
ตอนนั้นตัวเองเนี่ยป่วยมีลูกไม่ได้
แต่สิ่งที่ต่างกันกับที่ผู้เสียหายคนแรกเล่าก็คือ
ไม่ได้ทำร้ายเธอนะครับ กลับกลายเป็นว่าดูแลเธออย่างดี ไม่ได้มีการทรมานกักขังแต่อย่างใด
แต่สิ่งที่ทำให้เธอทนไม่ได้
นั่นก็คือฝ่ายชายเนี่ยหนุ่มชาวจีนเนี่ย
จะขอเธอทำการบ้านทุกวันเลย
อยากจะขอมีอะไรด้วยอยากจะขอหลับนอนด้วยทุกคืน

ทั้งๆที่เธอเองสุขภาพไม่แข็งแรง
พอมาเจอเล้าหรือลบเล้าแบบนี้เธอเลยบอกไม่ไหวแล้ว
โบกมือลาดีกว่าบ๊ายบายนะขอกลับบ้านก็แล้วกัน
นี่คือสิ่งที่ผู้เสียหายคนที่สองเล่าให้ฟังครับ
ครับ แม่นค่ะบ่ได้บอกเลยค่ะพี่แต่ว่าเขาบอกแค่ว่าเขามาจากกรุงเทพ เฮาสามคนที่ไปในล็อตนั้นนี่ มีผู้อื่นที่หูจักที่ไปอีกบ่ครับ มีแต่ชุดก่อนที่ไปค่ะ ไปชุดก่อนนะคะ ชุดก่อนไปจักคน อันนี้หนูบ่รู้เลยค่ะบ่รู้เลย เพราะว่าหนูบ่ได้ติดต่อไปหนู คุณผู้ชมไม่ต้องงงนะฮะว่าเอ๊ะตกลงเปิดใจไลน์ที่
ไหร่กันแน่รายที่สองนะเมื่อ กี้คือผู้เสียหายรายที่สองที่เล่าให้ฟัง ทีนี้ รายที่สามและรายที่สามจริงๆละ รายที่สามเนี่ยอายุสามสิบสองก็อายุมากกว่า เพื่อนสองคน แรก เขาบอกว่าไปอยู่ที่จี ค่ะ ใช้ วีซ่า ติดตามสามี

อนรับขับสู้เธอเป็นอย่างดีดูแลเป็นอย่างดีนะอยู่ได้ไม่นานเธอก็
สารภาพกับทางครอบครัวฝ่ายชายแล้วก็หนุ่มชาวจีนว่าเธอมีลูก
มาสามคนแล้วนะแล้วเธอก็ทำหมันแล้ว ปรากฏว่าสิ่งที่เธอเจอ ไม่ได
ถูกซ้อมถูกทำร้ายนะครับฝ่ายชายเนี่ยเข้าใจไม่ว่าอะไรเธอ
สักคำก็เลยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ครบระยะเวลาสองปีก็
กลับมาเมืองไทย แล้วก็ยังไม่ได้เลิกรากับสามีชาวจีนนะนี่
คือภาพบรรยากาศในวันที่หวานชื่นในคืนที่เป็นสุขกัน ลอง

พ่อแม่ทุกคนคือต้อนรับดีหมดเลยค่ะ แล้วเขามีความหวัง
กับเราไหมว่าจะมีทายาทให้เขา ไม่ค่ะเขาไม่ได้พูดถึงเลย
กดดันเลยเนอะ ไม่กดดัน ทำไมเราถึงกลับมาที่บ้านที่อุดร
คิดถึงบ้าน ค่ะ อ๋อ แล้วพอกลับมาแล้ว เราได้เลิกกับเขาไหม ไม่ได้เลิกค่ะ ยังคุย
ยังติดต่อยังส่งเสียกันเหมือนเดิมค่ะ
ดังนั้นเล่ามาถึงตรงนี้ครับมิ้นและคุณผู้ชมทั้งสามคนเนี่ย
นะฮะที่เหมือนกันก็คือมีแม่สื่อมาชวนมาแนะนำให้แต่งงาน
กับคนจีน เหมือนกันต่อมาคือจะได้สินสอดคนละหนึ่งแสน แล้ว ค่ะ
ก็มีเงื่อนไขกติกาคือต้องไปอยู่เมืองจีนเหมือนกันเพื่อไปมี
ลูกให้กับฝ่ายชายเขาอยากมีทายาทสืบสกุล อันนี้คือที่เหมือน ค่ะ
กัน แต่ว่าที่ต่างกันก็คือสิ่งที่แต่ละคนเจอและเหตุผลที่
กลับเมืองไทยคนแรกบอกว่าพอเขารู้ว่าฉันเป็นหมันมีลูกให้
เขาไม่ได้เขาซ้อมชั้นสารพัด ทนทุกข์เหมือนตกนรกบนดินสามปี
ถึงได้กลับเมืองไทยโดยไปขอความช่วยเหลือที่กงสุลไทย
เซี่ยงไฮ คนที่สองกลับเมืองไทยเพราะ ถูกฝ่ายชายรบเร้าขอมี
เพศสัมพันธ์ทุกคืนไม่ไหวเกือบสองปีเธอไม่ค่อยสบาย
อยู่ด้วยขอกลับเมืองไทยก็แล้วกัน ทั้งทั้งที่เขาก็รู้ว่าฝ่าย
หญิงไม่แข็งแรงแต่ก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรเธอส่วนคนที่สามเหตุ
ผลที่กลับเมืองไทยคือคิดถึงบ้านแค่นั้นเลยฝ่ายชายเนี่ย
รักและดูแลเธอเป็นอย่างดีครอบครัวฝ่ายชายก็ด้วย หญิงสาว
ที่เคยใช้บริการแม่สื่อเล่าให้ฟังบอกว่าสำนักงานแม่สื่อตั้ง
อยู่ที่เขตเทศบาลนครอุดรธานีครับเป็นตัวแทนของบริษัทหาคู่
ในจีนที่ถูกกฎหมายนะไม่ได้เป็นบริษัทเถื่อน นี่นะฮะ แล้วที่จีนก็
จะมีหนุ่มมาใช้บริการเยอะมากไม่ได้มีการโฆษณาแต่จะเป็น
การบอกปากต่อปากชวนกันผมรู้จักมิ้นอาจจะไปชวนมิ้นสนใจ
ไหมมิ้นรู้จักคนอื่นก็ไปชวนมา เพราะว่าที่จีนเนี่ย ตอนนี้ ค่ะ
ผู้หญิงเห็นว่าน้อยกว่าผู้ชายและหากต้องการแต่งงานกับ
สาวจีนในระดับธรรมดาทั่วไปเงินไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า ล้าน
ครับต้องมีบ้านมีรถมีสินสอดนะครับและถ้าหากว่าเป็นผู้
หญิงที่มีความรู้ดีชาติตระกูลดีเงินคูณทวีคูณขึ้นไปเป็นห้า
ล้านนะครับ คือผู้หญิงจีนเขาก็มีสเปคค่อนข้างสูงฮะค่า
ใช้จ่ายในการหาคู่เนี่ยถ้าเกิดเป็นผู้หญิงไทยเนี่ยประมาณ
ล้านบาทอันนี้เขาบอกว่าตัวเลขมันถูกกันตั้งเยอะค่าเดิน
ทางที่พักค่ากินค่าดูตัวค่าสินสอดทุกอย่างมันเบ็ดเสร็จ
รวมอยู่ในนี้หมดแล้วอะและทดลองใช้ชีวิตด้วยกันประมาณ
ตกลงหลักเอาจริงแล้วเนี่ยก็บอกได้หมดนะคือต้องมีลูก
ด้วยกันและถ้าถูกทำร้ายร่างกายก็ต้องยกเลิกสัญญาฉีก
สัญญาเลยแล้วเลิกกันไปจบแต่เพียงเท่านั้น ลองฟังคนที่เคย
ไปใช้บริการแม่สื่อเล่าให้ฟังเพิ่มเติมครับ
และนี่คือความคืบหน้าทั้งหมดของเรื่องราวที่หลายคน
กังวลใจก็มีคำชี้แจงแต่ละฝ่ายแบบนี้นะฮะ